ผู้ชมติดตามหารถกระบะคันนี้หน่อยจะพูดว่าเขาใจดำก็คงไม่ผิดหรอกนะขับรถไปเฉี่ยวชนสองสาวขี่มอเตอร์ไซค์มาสองสาวล้มกลิ้งเลยนะรถกระบะขับหนีหน้าตาเฉยอะไปดูคลิปเลยครับ
นี่นะฮะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนี่เห็นไหมฮะกระบะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนี่ฮะไปชนสองสาวกลิ้งแบบนี้
รองเท้ากระดงกระเด็นแล้วกระบะไปเลย ไม่สนเลย โอ้โหแล้วกล้องหน้ารถเขาจับได้ทั้งหมดทั้งมวลแหละครับจู่ๆเขาเปลี่ยนเลนอะแล้วก็ไม่ได้มองหรือเปล่าหรือยังไง
ขี่รถไปกลับจากการไปส่งขนมปังที่บ้านย่านครองหลวง
ขณะที่อยู่บนสะพานต่างระดับจู่เนี่ยรถกระบะเข้ามาจากไหนก็ไม่ทราบ
เฉียวจนล้มทั้งคู่ก็บาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกายนะรถก็เสียหาย
เมืองต้นไปแจ้งความไว้แล้วที่สพครองหลวงครับ
ฝากเตือนถ้าคนที่ขับกระบะดูอยู่
หรือคุณรู้จักกับคนขับกระบะคันนั้นตามทะเบียนที่เห็นคร่าวเนี่ยนะ
อยากจะฝากบอกว่าจิตสำนึกมีไหม
กลับมารับผิดชอบซะหน่อยลงมาดูมาจอดถามว่าเจ็บไหมสัก
คำก็ยังดีแต่สิ่งที่ทำเนี่ยถือว่าใจดำเกินไป
นะครับใครที่รู้ตัวก็ไปแสดงตัวกับตำรวจแล้วกันนะครับ